ส่วนเรื่องของธรรมชาติที่ผมอยากจะพาไปดู
มันเป็นธรรมชาติของตลอดข่าวของเราอยู่แล้ว

นำเสนอเรื่องราวของตัวเลข
อ๋อ ธรรมชาติ ของเรา เอาล่ะใคร ใครที่ชื่นชอบนะครับ

เลขที่เกี่ยวข้องกับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ตอนนี้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
เดี๋ยวจะเล่าให้หมดเลยวันเกิดนายกใช่ไหม
เรื่องอายุทั้งวันเกิดเดี๋ยวไปดูกัน

ปากกากระดาษสักครู่ ไม่ต้องหาไม่ต้องหาฟังผมนี่แหละ
มีเลขบอกไหมล่ะมีมีแต่ก่อนอื่นพาไปดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ไหนที่บริเวณตลาดสดสวรรคโลก

เขาบอกว่าตัวเลขที่ว่ามาเนี่ยนะครับ
แรงแรงแรงเหลือเกิน แค่ไหน
เลขที่เกี่ยวข้องกับลุงตู่

ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันโอชานี่แหละครับ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกเลยว่าตอนนี้ขายเกลี้ยงแพงแล้ว
โอ้โหลูกค้ามาซื้อกวาดหมดเลยล่ะครับ
ที่เห็นวางขายแล้วก็มีแผงล่างแผงบนแผงกลางนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาไม่ได้ขายปลาหมึกนะ
ขายรอตเตอรี่นี่แหละครับ
บอกกันก็คือเลขที่ว่านั่นก็คือเป็นเลขสองหนึ่งเป็นเลขวันเกิด แล้วก็ส่วนอีกเลขหนึ่งก็คือเลขหกสี่เป็นเลขอายุของท่านนายกนะครับ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าเพิ่งวันเกิดนายกไป ที่บอกไปเนี่ยนะไม่ได้ว่าให้ไปกว้าน

ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ส่วนคนที่ซื้อไปนะครับที่ตลาดแห่งนี้
อย่าลืมนะว่าซื้อกับแม่ค้าคนไหน

ค่ะอย่าให้เรื่องมันยาวเลย

เป็นห่วง นั่นแหละก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะ

สาบานไหม ตายเปล่าดิคุณ